สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะเป็นไงกับรางวัลคะ
เป็นครั้งที่เจ็ดที่ได้ที่ได้รางวัลนี้ก็
ทั้งหมดคือแบบว่าแฟนคลับเลยค่ะที่โหวตให้ค่ะ
ก็ขอบคุณจากใจจริงค่ะเวลามันผ่านไปแบบเยอะมาก
แต่ว่าทุกคนยังรักกันอยู่ก็ขอบคุณมาก
เรียกว่าได้ครบทุกปีเลย เจ็ดปีไง ค่ะซึ่ง
ก็ผลงานเรานะคะอย่างปีนี้อย่างตอนนี้
มีทั้งหนังทั้งละครเลยเป็นไงบ้างคะประสบความสำเร็จทั้งสองเรื่องเลย
ว่าหนูว่าโชคดีมากกว่าค่ะ
เหมือนมันคือบทที่ดีแล้วก็เพื่อนร่วมแสดงที่ดี

เหมือนได้คนดีอีกหนึ่งคนเข้ามาในชีวิต
ค่ะเขาเป็นคนน่ารักมากจริงค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราโชคดีที่เจอ
ค่ะแล้วเขาเป็นพี่ชายที่ไม่น่ารักเหมือนในเรื่องไหมคะ
หรือว่ายังไง โน่เป็นพี่ชายที่น่ารักที่สุดเลยค่ะ
บ่นแค่ไหนเขาก็ฟังตลอดเลย

พูดถึงเจ้าหญิงก่อนค่ะในลิขิตรักเป็นไงบ้าง?

เสื้อผ้าหน้าผมพี่แอนเป๊ะอยู่แล้วค่ะใช่
บู้มันก็เป็นแบบกลิ่นอายทำให้ทุกอย่างสนุกขึ้นมานิดนึง
ส่วนมากค่ะอะไรที่มันอันตรายเกินไปพี่แอนก็ไม่ให้เล่นค่ะ

ค่ะค่ะก็สำหรับภาพยนตร์น้องพีที่รักนะคะขอบคุณทุกคนที่ไปดูกันนะคะ
วันจันนี้เข้มข้นมากแน่นอนค่ะฝากด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็ไปลาวเหมือนกัน